ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป
สุขพัฒน์โลวัชรินทร์ส้วม ลูกทีมพลากุ้งพุ่งไป
กอล์ฟเบญจพล หัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
อารักษ์อมรสุภสิริ เป้ ลูกทีมกอล์ฟซิลล่า

และรักษาโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นโครงการริมน้ำขนาดใหญ่

แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ

และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะต้องทำในวันนี้ นั่นก็คือการตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง

ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที
คุณจะต้องได้รับบทลงโทษที่อาจจะต้องทำให้คุณ ถึงกับต้องคลานกลับบ้าน
เอาแล้วแต่นะนี่เขาต่อยต่อยหนักนะไม่รู้นะแล้วแต่เชฟนะ

พร้อมกับแผนที่ที่พาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

ร้านทั้ง สาม ร้านที่คุณจะต้องไปในวันนี้ครับ

ร้านที่หนึ่งอาฆาต
แล้วร้านที่๓เวร

พาสแกลพอไปถึงร้านป้าแก้ว แก้ว
ยมีขนาดนี้คุณเป้ มันเคยมีขนาดนี้อ๋อโอเค
อาฆาตก็อาจจะเป็นอากาศร้านอากาศนี้เปล่า อย่าไปเออวิเคราะห์ดี

เราเก็บไว้เราเก็บไว้ทีมคุณพลากุ้งครับ

ผมให้คะแนนกับความอาฆาตเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยครับ
ร้านที่สองครับ ตีเตี๋ยวตึ๊บเนี่ยผมให้ราคาของร้านนี้ ห้าร้อย บาทครับ

จริงแล้วหนึ่งในร้านนี้นะฮะ มีหนึ่งในสี่คนของคุณนะครับ ที่รู้จักร้านนี้ดีด้วยครับ อ้าว
ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจนะครับ อื
แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะขอตัวช่วยจากผม
โดยคุณสามารถที่จะโทรหาผมได้ทีมละหนึ่งครั้ง
เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย
ครับ ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ
ทีมงานเอาตัวช่วยมาเลย ครับผม ใจเย็น พร้อมครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่นี่ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว สบายไว้สบายแล้วสบายแล้ว ไอ้ยะ ไปเลย และใน

เงินไว้ในร้านที่ หนึ่ง ถึง สองพันเก้าร้อย บาท ร้านที่ สอง สามร้อย บาท และ
ร้านที่สาม สามร้อยบาทครับ ส่วน
ทีมของคุณพลากุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท ร้านที่สอง ห้าร้อย บาท และร้านสุดท้ายร้านที่สามถึง สองพัน บาท
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไรและในปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน
โอ้ยเสียเปรียบเราออกด้านนี้ทางนู้นมันใกล้กว่า
เฮ้ย พี่ มันบ้านผม ฮะเคยเคยไปเห รอ

เอาเลยเป้งั้นบอกมาเลยไปทางไหน ซ้ายครับซ้าย

อยเจริญกรุง เก้าสิบสาม ที่ผมว่าครับผมเพิ่งม

ดูดิเดี๋ยวเขาขับเร็วอย่างนี้ผมกลัวอุบัติเหตุนิดหนึ่งนะพี่
ขับเร็วอย่างนี้ผมกลัวอุบัติเหตุนิดนึงนะพี่ ไม่เป็นไรผมบอกเลยว่าสมรรถนะของรถยนต์คันนี้

แล้วนี่สมัยเด็กนี่คือผมวิ่งแถวเนี้ย
เดินปั่นจักรยานเตะบอล เออ

กูไปกินแล้ว
ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินไว้ในร้านที่ หนึ่งจำนวน หนึ่งพัน บาท เข้าไปก่อน
เป็นร้านอาหารไทยฟิวชั่น มีกลิ่นอายอิตาเลียนแบบผสมผสาน
ที่ถ่ายทอดผ่านทางอาหารได้เป็นอย่างดี
ร้านนี้ตั้งอยู่ถนนเย็นอากาศ ย่านสาทร

ทีมพี่ผ้าวางเงินไว้ หนึ่งพัน บาท เมนู lamb steak
ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทจะได้ทาน หนึ่ง จานค่ะ
แต่ผมเข้ามาก่อนเพราะฉะนั้นผมจะเอาของไอ้ผ้าวางไว้ตรงนี้ก่อน

เอ๊ะเดี๋ยวมันทำอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอครับ

ทีมพี่ก๊อฟวางเงินไว้ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ เมนู lamb steak
ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทจะได้ทาน สาม จานค่ะ

เอามา เฮ้ย

ไม่ต้องแล้วคุณไม่ต้องหั่นแล้ว

เมนูสเต็กขาแกะเนื้อนุ่ม
ที่นำไปย่างบนเตาหอมๆสุกกำลังดี
ที่สำคัญเนื้อไร้กลิ่นคาว

เมื่อทานคู่กับซอสสูตรพิเศษของทางร้าน

ไม่อยากพูดเลยอยากกินอย่างเดียว

อยู่ก็ไม่รู้จัก